ที่เป็นลูกจ้างคนขายหมู
ไปขอดูกล้องปรากฏมีผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งมาหยิบเงินสี่พันนั้นไป
โอ้โหร้อนอกร้อนใจเลยค่ะเพราะว่าเงินหายไปสี่พันจำนวนไม่ได้น้อย
ล่าสุดนะคะดีใจเลยได้เงินสี่พันบาทจะได้คืนอยู่แล้ว
เพราะว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาเอาไปให้ตำรวจไม่ได้เอาไปใช้เอง
เนี่ยค่ะเมื่อวานที่เราเล่าไปนายกล้านรงวงดินดำนะคะ
ลูกจ้างร้านขายเนื้อหมูที่เขาไปขอหนังสือจากตำรวจ
เพื่อไปยื่นกับธนาคารไทยพาณิชย์จะขอกล้องวงจรปิดไปเป็นหลักฐานแจ้งความเนี่ย
ผู้จัดการธนาคารแจ้งมาแล้วนะคะว่า
ผู้หญิงที่หยิบเงินไปเนี่ยเขาก็ตกใจที่เห็นข่าว
ก็รีบประสานให้ทางธนาคารรู้ว่าเธอนำเงินไปมอบให้กับตำรวจ
สพมนครศรีธรรมราชตั้งแต่คืนวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมแล้วค่ะ
เพื่อจะให้ตำรวจเนี่ยเอาเงินไปคืนเจ้าของ
ส่วนร้อยเวรที่ปฏิบัติงานในคืนนั้นเป็นคนรับเงินสี่พันบาทไว้
ก็ชี้แจงบอกว่าผู้หญิงคนนี้เอาเงินมามอบให้จริง
แล้วก็ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานแล้ว
แต่ร้อยเวรที่รับแจ้งจากนายกล้านรงค์ในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมเนี่ยเป็นคนละคนกัน
ก็เลยเหมือนไม่ได้สื่อสารกันนะคะ
เงินสี่พันบาทอยู่ในตู้ของตำรวจอยู่ตรงนั้นแหละ
แต่เป็นตู้ของตำรวจที่ออกเวรไปแล้วที่รับลงบันทึกมาตั้งแต่ยี่สิบสามสิงหาคมตอนกลางคืนไง
พอเขาเปลี่ยนกะไปวันที่ยี่สิบสี่ช่วงกลางวันอะนายกล้านรงค์มาไม่ไม่คุยกันน่ะ เออก็ไม่เห็นนะนะ
มีไลน์กลุ่มหรือเปล่าไม่อ่านไลน์กลุ่มกันใช่ไหมเนี่ย
วันหลังต้องอ่านไลน์กลุ่มกันนะคะคือสื่อสารการผิดพลาดนั่นแหละ
สุดท้ายแล้วได้คืนแล้วนะคะเช้าวันนี้แน่นอน
นายกล้านรงเองก็ออกมาขอบคุณผู้หญิงพลเมืองดีคนนั้นด้วย
และกล่าวขอโทษด้วยที่เข้าใจผิดคิดว่าเขาขโมยเงินไป

ต้องขอโทษเขาจริงนะคะแล้วขอชื่นชมด้วยที่เป็นพลเมืองดี
หยิบเงินได้ปุ๊บก็รีบเอาไปแจ้งตำรวจเลยนะคะเอ้า